พ่อค้ารับซื้อหอยลงพื้นที่ไปชี้จุดเกิดเหตุนะคะ
กรณีที่ถูกตำรวจรีดเงิน ห้า ล้านบาทในชุมชนบางสำโรงที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี

ยืนยันจะเอาผิดตำรวจในคราบโจรให้ถึงที่สุด
นายอนุชาบินมูซาหรือว่าบังหมัดอายุสี่สิบหกปี
พ่อค้ารับซื้อลูกหอยแคลงจากชาวประมงพื้นบ้าน
ถูกตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีและตำรวจภูธรภาคแปดเนี่ยพาไปชี้จุดเกิดเหตุ
ที่ถูกตำรวจเรียกเงินห้าล้านบาทภายในชุมชนบางสำโรง
ตำบลท่าทองใหม่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราธานี
ก็เมื่อวานนี้ที่ไปชี้จุดกัน
ก็เริ่มกันตั้งแต่จุดคัดแยกหอยอยู่ริมแม่น้ำตาปีค่ะ
จุดที่ตำรวจใช้ปืนข่มขู่จะจับกลุ่มนายอนุชา
และมีการเรียกเงินห้าล้านบาท
จนมีกลุ่มชาวบ้านกว่าสามร้อยคนมาล้อมรถ

จากคลิปเนี่ยนะคะที่มีชาวบ้านมามุงรถกันเต็มไปหมดเลยนะคะ

เหตุการณ์ครั้งนี้หวังให้ผู้ใหญ่เห็นความเดือดร้อนของชาวประมงพื้นบ้าน
และต้องการให้ดำเนินคดีกับตำรวจทั้งสามนาย

พร้อมย้ำว่าจะไม่ปล่อยให้ตำรวจในคราบโจร
ลอยนวลแน่นอนค่ะ เพื่อให้กระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้เล็งเห็นว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ
นอกจากนี้นะคะตำรวจยังสอบปากคำนายอนุชาเพิ่มเติมด้วย
พร้อมพยานอีกสองปากคือนายพงศักดิ์จ่าแก้ว
ซึ่งเป็นอดีตกำนันตำบลทุ่งกง
แล้วก็อีกคนเป็นคนขับรถของนายอนุชา

โดยได้นำภาพสามตำรวจเนี่ยนะคะตำรวจสามนายเนี่ยมาให้ผู้เสียหายดู

ตำรวจก็จะเร่งทำสำนวนให้แล้วเสร็จ

และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้

ประกอบด้วยร้อยตำรวจเอกอดิศักดิ์ชูประเสริฐ

ตำรวจธัญพงศ์ตันวิริยะวงศ์ค่ะ

ชาวบ้านวันที่เกิดเหตุเขาก็สงสัย